ส่วนที่นครพนมนี่ตำรวจกำลังติดตามตัวคนร้ายอยู่นะฮะ
ค่ะยังติดตามตัวอยู่นะครับคนร้ายที่ก่อเหตุบุกเข้าไปยิงหมวดบอลนะฮะ
หมวดบอลนายทหารหนุ่มวัยสามสิบสี่ปีของค่ายทหารที่นครพนม
ค่ะเสียชีวิตในค่ายทหารเลยนะครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคนร้ายคือใครนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปประชุมความคืบหน้าทางคดีนะครับ
ร่วมกับพันเอกสถาพรบุญชู รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์นะฮะ
แล้วก็ชุดสืบสวนภูทรภาคสี่ด้วยนะครับแล้วก็ภูทรจังหวัดนครพนมด้วย
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีที่คนร้ายก่อเหตุไปดักยิงร้อยโทรุ่งเฉลิมพันธ์สวัสดิ์
หรือว่าหมวดบอลวัยสามสิบสี่ปีซึ่งเป็นนายทหารหัวหน้าหมวดดุริยางทหาร
ณฑนทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์ค่ายพระยอดเมืองขวางจนเสียชีวิตในค่ายทหาร
ก่อเหตุเอาไว้ตอนค่ำของวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
วันนี้ก็มีการประชุมนะฮะเพื่อหารือในการขยายผลติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
แล้วก็ดูเรื่องของหลักฐานต่างที่ได้มานะครับ
เพื่อนร่วมงานของหมวดบอลไปทั้งหมดตอนนี้ยี่สิบสามนาย
ไปตรวจสอบร่องรอยทางนิติวิทยาศาสตร์ในรถจักรยานยนต์ของหมวดบอลด้วย
ขี่ไปในคืนวันเกิดเหตุแล้วก็ถูกดักยิงจนเสียชีวิต
ตอนนี้ยังไม่เจอหลักฐานที่จะเชื่อมโยงกับคนร้ายนะครับ
ยังไม่ทราบ ชนิดของอาวุธปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุด้วย
แนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ในตอนนี้นะครับ
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งตั้งเอาไว้สี่ประเด็นนะครับ
ก็มีเรื่องของปมชู้สาวเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
เรื่องของการยิงผิดตัวหรืออาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะครับ
รองพบตรบอกว่าคดีนี้ถือว่ามีความคืบหน้าไปร้อยละหกสิบนะฮะ
ล่าสุดชุดสืบสวน ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบ้านพักของทหารที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
สามารถบันทึกภาพชายต้องสงสัยได้คนหนึ่งเป็นผู้ชาย
หมวกกันน็อกเต็มใบขี่จักรยานยนต์สีขาวยังไม่ทราบยี่ห้อกับทะเบียนนะครับ
เดี๋ยวต้องดูนะฮะว่าจะตรงตามกับลักษณะของคนร้ายที่ขี่รถผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ไล่เลี่ยกับช่วงเวลาเกิดเหตุหรือไม่แต่ตอนนี้ได้ผู้ต้องสงสัยมาหนึ่งคน
แล้วในที่เกิดเหตุไปพบกระป๋องเบียร์ซึ่งถูกดื่มไปแล้วสี่กระป๋อง
มีซองบุหรี่อีกซองหนึ่งตกอยู่ในพงหญ้าห่างจากจุดเกิดเหตุที่หมวดบอลถูกยิงยี่สิบเมตร
อยู่ในระหว่างตรวจสอบก่อนว่า กับหลักฐานดังกล่าวเนี่ย มันจะเกี่ยวข้อง เป็นของผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นคนร้ายหรือไม่นะครับ
ก็เพื่อให้ชัดเจนก่อนว่า อาจจะเป็นของ คนที่ทำงานใน ที่เกี่ยวกับ อะไรในในในหน่วยนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าไม่ชัดเจนมันจะผิดพลาดตั้งแต่แรก

วดบอลเนี่ยเคยเข้าไปเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย
กรณีที่จ่าคนนี้นะไปทะเลาะกับลูกน้องของหมวดบอล
เกี่ยวกับเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ผัวพันกันอยู่แล้วตกลงกันไม่ได้
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นชนวนเหตุของความไม่พอใจหรือเปล่านะครับ
ส่วนประเด็นความขัดแย้งระหว่างหมวดบอลกับผู้บังคับบัญชา
ตำรวจบอกว่ามีน้ำหนักน้อยนะฮะ
แม้ว่าทีแรกภรรยาของหมวดบอลเนี่ยจะบอกว่าจะมองไปทางเรื่องนี้เป็นหลักเนี่ยนะครับ
เพราะว่าความขัดแย้งระหว่างผู้บังคับบัญชากับหมวดบอลเนี่ยตำรวจบอกไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ไม่มีการลงโทษทางวินัยรุนแรงอะไรนะครับ
เป็นเพียงการตรวจสอบ ให้หมวดบอลเนี่ยทำรายงานเข้ามาเท่านั้น
เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายน้ำมันการเบิกน้ำมันไปใช้ในราชการ
เราขอให้ได้ความชัดเจนตรงนี้ก่อนว่า ข้อมูลเนี่ย มันจะเป็น
ที่ทำให้เกิดเหตุถึงขนาดยิงกันได้หรือไม่ ไม่ใช่รับฟังข้อมูลมา
แล้วมา เอามาสรุปว่าเป็นคนร้ายเราต้องดูพยานหลักฐานอื่น สิ่งแรกที่
แรงจูงใจในการก่อเหตุแต่ว่าเราก็ดูทั้งในที่เกิดเหตุ
กล้องวงจรปิดอาวุธปืน ประกอบควบคู่ ไม่ได้ทิ้งทั้งทั้งหมด
คดีนี้ก็ถือว่าอุอาจนะครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุไปดักยิงทหาร
ซึ่งเป็นนายทหารในค่ายทหารเลยนะฮะ ในช่วงค่ำ ค่ะ
ขณะที่ขี่จักรยานยนต์จะเข้าบ้านพักนะครับ แต่ตำรวจบอกว่าทางทหารเอง
ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะในการสืบสวนหาตัวคนร้าย
เบาะแสต่างนะครับก็เชื่อว่าจะจับได้ในเร็ววันนี้นะครับ
ส่วนศพของหมวดบอลตอนนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการผ่าชนะสูตรพลิกศพ
อย่างละเอียดนะครับอันนี้คือภรรยานะฮะที่ไปให้ข้อมูลกับทางทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ
ศพหมวดบอลตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่จังหวัดขอนแก่นทาง ผู้บังคับบัญชาของ
ค่ายทหารที่หมวดบอลท่านสังกัดอยู่เนี่ยก็มามอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับภรรยาของหมวดบอลนะฮะ
ซึ่งก็มีลูกสาวคนหนึ่งนะฮะยังอยู่อนุบาลสามอยู่เลยนะครับ